ส่วนเรื่องนี้ค่ะเรายังตามให้ต่อนะคะสำหรับกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชนบุรี
ที่มีเด็กแว้นคนหนึ่งอายุยี่สิบปีที่คาดว่าน่าจะเมา
ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ใส่หมวกกันน็อกเจอด่านแล้วก็โอ้โหพุ่งหนีด่าน
พุ่งไปชนอศคนหนึ่งจนเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ศคนนี้ถูกส่งโรงพยาบาลเดียวกับ

มีเจ้าหน้าที่คนอื่นมีตำรวจอยู่

แล้วก็มีการนี่ดึงม่านปิดเลย

แล้วก็มีอาสาคนนึง

พูดได้เต็มปากอันนี้เพราะว่าภาพมันชัดทุบเด็กแว้นคนนี้นะคะ เรื่องนี้นะคะเราเล่าไปเมื่อวานความคืบหน้าก็คือ
สสองคนที่อยู่ในม่านเนี่ยค่ะก็ถูกสั่งพักงานชั่วคราวแล้วนะคะ
ตัวหัวหน้าของอศที่เป็นประหลัดเนี่ยก็ถูกตั้งกรรมการสอบนะคะ
เพราะอยู่ด้วย อยู่ด้วยท่านยอมรับว่าอยู่ด้วยส่วนตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์อันนี้ยังไม่รู้ว่าผิดด้วยหรือเปล่า
เพราะตำรวจเขาอ้างว่าเขายืนเฉยเขาไม่ได้ไปร่วมทำร้ายร่างกายเด็กแว้นอะไรนะคะ
ทีนี้ค่ะในมุมของครอบครัวเด็กแว้นเขาก็บอกว่าเขาก็ยอมรับแหละว่าเด็กแว้นผิด
แต่การมาทำร้ายร่างกายถึงเตียงในโรงพยาบาลในห้องฉุกเฉินทำแบบนี้มันไม่ถูก
ส่วนมุมของอศที่เขาได้รับบาดเจ็บเนี่ยเขาเจ็บหนักเจ็บสาหัสเลยนะคะ
ต้องดูอาการแบบวันต่อวันเลยนะคะแล้วเขาก็บอกว่าทางครอบครัวของเด็กแว้นไม่เคยมาดูดำดูดีอะไรเลย
ซึ่งเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่โน้น สิบแปด สิงหาคมจนถึงวันนี้ ยี่สิบเก้า สิงหาคม
ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเราก็เลยตามความคืบหน้าให้นะตอนนี้
ยังไม่ได้คุยกับอาสาที่ก่อเหตุทำร้ายเด็กแว้นเลยอะค่ะนายพิพัฒน์สัตยาธิระวิวัฒกุลหรือตัวเล็ก
อาสาคนที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายนายสรศักดิ์ขอคนสำโรงเด็กแว้นวัยยี่สิบเนี่ยนะคะ
ที่อยู่ที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพายังเก็บตัวเงียบ
ยังไม่ออกมาพูดอะไรเมื่อวานก็ไม่พูดวันนี้ก็ไม่พูด
ให้เหตุผลว่านายสั่งให้อยู่เฉยนี่ส่วนครอบครัวของอาสาที่เขาบาดเจ็บเนี่ยค่ะ
นายขวัญชัยช่างเหล็กอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนอำเภอเมืองชนบุรี
เป็นเจ้าหน้าที่อาสาในลักษณะที่ว่าเป็นประชาชนขอมาอาสาช่วย
ไม่ได้เป็นแบบเจ้าหน้าที่ประจำของทางอำเภอเขาอะนะคะอาการตอนนี้ถือว่าดีขึ้น
แต่คุณหมอบอกว่ายังมีอาการปอดติดเชื้ออยู่ยังต้องเฝ้าดูอาการแบบวันต่อวัน
หลังจากสามีถูกเด็กแว้นชนบาดเจ็บเนี่ยนะ ชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ
ปกติสามีเป็นเสาหลักทำงานหาเลี้ยงครอบครัวนะเธอเองเป็นแม่บ้าน

ทุกเช้าเนี่ยกลายเป็นว่าต้องมาเฝ้าสามีที่โรงพยาบาลชนบุรี
รับว่าไม่คิดเลยว่าจะต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้
ถามว่าโกรธไหมแค้นไหม
ก็โกรธก็แค้นแหละที่ครอบครัวต้องมาเจอแบบนี้
ถ้าใครอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องรู้สึกแบบเดียวกับเธอนะคะ
ตอนนี้เนี่ยสามีไม่ได้มีอาการเลือดข้างในสมองแล้ว
รู้สึกตัวแล้วแต่ยังพูดตอบโต้ไม่ได้เลยค่ะ
ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่เลยค่ะ
ถ้าหายดีแล้วจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า

แล้วหลังเกิดเหตุทางฝั่งเด็กแว้นนะไม่มีเลย
ไม่มาเลยทั้งญาติทั้งอะไรไม่มาเยี่ยมไม่มารับผิดชอบอะไรเลย
ตอนนี้ก็ขอให้เรื่องมันไปตามขั้นตอนของกฎหมายก็แล้วกัน
ก็ให้ตำรวจดำเนินการไปอะค่ะ
จะขอความเห็นใจกับน้องคนที่ทำเขาด้วยน้องอสรน่ะเนอะ
เราเข้าใจว่าสภาพตรงนั้นเขาก็ทนไม่ได้เหมือนกัน

เพราะว่าเราเห็นคนของเราเนี่ยเหมือนตายไปแล้วนะ
แล้วฟื้นขึ้นมาสภาพแบบสภาพมาเป็นผักเป็นย่าหรือเปล่า

แต่มันก็เราก็ทำผิดที่ไปหน่อยเนอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเราก็มีความผิดที่เราต้องไปทำตรงนั้น
แต่ว่าความเห็นใจเขาก็อยากให้เห็นใจเขาบ้าง
เพราะว่าอยู่เพื่อนร่วมงานมันก็อดไม่ได้หรอก
ตำรวจก็พลอยเดือดร้อนกันไปหมดไม่
ไม่มีความพยายามไม่มีการติดต่อไม่อะไรทั้ง

ไม่มีค่ะ ไม่มี
ตั้งแต่เกิดเหตุจนวันนี้ก็ไม่มีอะไรเลย
เมื่อกี้ดูข่าวพ่อเขาก็บวชพระอยู่เขาก็ขอโทษ

แล้วแต่ให้เป็นเรื่องของตำรวจเข้าไปเขาจะเอายังไงก็
เพราะเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วคนของเรามันเจ็บไปแล้วอะ
จะเรียกร้องให้กลับคืนมามันก็กลับคืนมาไม่ได้
ก็ได้แต่ขอว่าก็อย่าให้มันมีไปเกิดกับใครเขาอีกเลย
อันนี้คือทางฝั่งของเจ้าหน้าที่อาสาที่เขาได้รับบาดเจ็บนะคะ
ทีนี้มาดูทางฝั่งของเด็กแว้น
เพื่อนกับครอบครัวของนายสรศักดิ์ก็เปิดใจกับทีมข่าวของเรา
นายธนายืนยงหรือในไก่คนนี้เขาบอกว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์ค่ะ
ยืนยันว่านายสรศักดิ์ไม่ได้ตั้งใจชนเจ้าหน้าที่
แต่ยอมรับว่าหนีด่านจริงเลี้ยวรถย้อนสอนกลับไปทางเดิม
แต่นายขวัญชัยอาสาที่บาดเจ็บเนี่ยค่ะไปซุ่มอยู่ในที่มืด
แล้วก็โผล่ออกมาพยายามจะหยุดรถจักรยานยนต์ของนายสรศักดิ์
ด้วยความที่นายสรศักดิ์ตกใจเบรกไม่ทันเลยพุ่งชนแบบเต็มแรง
ส่วนที่พยายามหนีก็ยืนยันว่าไม่ใช่เพราะเมานะ
รับว่าดื่มแต่ดื่มแค่ขวดเดียวดื่มสองคนเขาบอกเขาไม่เมา
แต่เป็นเพราะว่าตัวนายสรศักดิ์กับตัวเขาเนี่ยไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก
ไม่มีใบขับขี่ที่หนีเนี่ยหนีเพราะสองเรื่องนี้

แม่ของนายสรศักดิ์แม่ของเด็กแว้นเนี่ยนะคะ
นางปภาพรสุโรรำก็บอกว่าไปเยี่ยมลูกชายหลังถูกขัง
ก็ไม่รู้เลยว่าลูกถูกเจ้าหน้าที่ตามไปทำร้ายที่โรงพยาบาล
ลูกบอกแค่ว่าเขาก็ทำร้ายผมเหมือนกัน
แม่ก็เข้าใจว่าเป็นการทำร้ายตอนที่พยายามจะหนีด่าน
แม่ก็บอกลูกไปแล้วว่าเราผิดก็ต้องยอมรับผิด
แต่ทีนี้พอเห็นคลิปแม่บอกว่าตกใจและเสียใจมากค่ะ
ถ้าลูกชายผิดจริงก็ว่ากันไปตามกระบวนการตามขั้นตอนของกฎหมาย

ลูกชายเป็นเด็กแว้นเนี่ยแม่บอกว่าไม่จริงนะคะ
แต่เป็นแค่วัยรุ่นชอบแต่งรถแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์
ออกไปเที่ยวกับเพื่อนแค่นั้นไม่ใช่แว้น
ยังไม่ถือว่าอย่ามาเรียกว่าเด็กแว้นแม่บอกแบบนี้
ทีนี้ค่ะพ่อของนายสรศักดิ์ค่ะพระสมหมายปริปุณโญบอกว่า
เสียใจที่โยมลูกถูกกระทำแบบนี้
แล้วก็ตั้งคำถามว่าทำไมเจ้าหน้าที่ที่รักษากฎหมาย
ถึงทำลายกฎหมายซะเอง
อยากจะดำเนินเรื่องให้ถึงที่สุด
แล้วก็ต้องตรวจสอบด้วยว่าเหตุการณ์นี้
ทางโรงพยาบาลทำไมถึงปล่อย
ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้

รับผิด เขาก็เลยไม่พูดอะไร

มั่งแต่เขาไม่ได้ไปแว้นไปอะไร

ไม่ใช่หรอกไม่ได้แว้น แต่เรื่องรถแต่งจริง
เขาชอบแต่ง ออกข้างนอกนี้แม่ก็ด่า บอกว่าพรบเขาผ่าน
ใบขับขี่ก็ไม่มี ออกไปแล้วนะ อ่าเอ๊ะเรามีเสียงของพระ
พ่อของนายสรศักดิ์หรือเปล่า อ่าก็ ถ้าฟังจากแม่ของเขาแล้ว
เนี่ยนะ คุณเป็นคนรักษากฎหมาย กับคนที่รักษากฎหมายไปทำเอาตัวเอง แล้วประชาชน เขาจะคิดยังไงกับพวกคุณในการกระทำงานของพวกคุณเนี่ยเขาจะเชื่อมั่นไหมสังคมจะเชื่อมั่นในการทำงานของคุณไหม ถ้าเป็นญาติพี่น้องของคุณโดนกระทำแบบนั้นคุณจะคิดยังไง คุณจะคิดเหมือนกับ
คือถ้าฟังจากพ่อกับแม่ของนายสรศักดิ์เนี่ยนะฮะพ่อที่บวชเป็นพระอยู่เนี่ย
คือต้องเข้าใจด้วยนะว่าลูกชายของตัวเองเนี่ย
ก็ไปขี่จักรยานยนต์แหกด่านตรวจแล้วชนเจ้าหน้าที่อศจนเขาบาดเจ็บสาหัส
อย่าเพิ่งไปหลงประเด็นว่าทำไมลูกถึงไปถูกทำร้ายที่โรงพยาบาล
ต้องรีบไปเยียวยาไปชดใช้ไปช่วยเหลือทางฝั่งนั้นเขาเพราะว่าเขาเจ็บหนักกว่าลูกชายคุณ
จะมาเรียกร้องอย่างเดียวว่าลูกเราถูกทำร้ายในโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ทำแบบนี้ได้ยังไงเพียงอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้
คือเรียกร้องได้ค่ะแต่มุมที่ตัวเองผิดก็ต้องรับผิดแล้วก็ไปชดใช้ไปเยียวยาเขา
ถูกต้องแต่ไอ้มุมที่ตัวเองถูกทำร้ายอันนี้คุณก็เรียกร้องไป มันคนละเรื่องกันใช่มันต้องแยกกันเป็นสอง
จะมาเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วว่าโอ้โหลูกฉันถูกทำร้ายลูกฉันอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยไม่ได้
นายประกาศิษย์ศึกสงครามปลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอเมืองชนบุรีที่เป็นผู้บังคับบัญชาของอส ที่ไปทำร้ายนายสรศักดิ์ในห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลนะครับ
ที่ทำร้ายเด็กแว้นอ้างว่าขณะเกิดเหตุควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ก็เลยทุบไปหลายครั้งเขาก็ยอมรับผิดแล้วก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนี่นะฮะ ค่ะ ทีนี้ค่ะเดี๋ยวพักครู่เดียวนะคะช่วง ครับ
หน้ากลับมามาดูเรื่องของครูอ้อมกันหน่อยค่ะคุณครูสอนชั้น
อนุบาลที่โรงเรียนวัดวงเดือนจังหวัดชัยนา